สวัสดีครับ

เยอะ โอเค นี่ใครนี่ใคร

มายูโบกมือสิบ๊ายบาย
บายก่อนบ๊ายบายโอเค โอเค วันนี้

แล้วก็แน่นอนค่ะวันนี้ทุกคนก็คงจะต้องเฉลิมฉลองอะไรนะ
ถูกต้องตุดจีนเพื่อใครอยากจะให้อังเปล่ามายู

เมื่อกี้ให้ไปแล้วพี่มาให้แล้ว คุณต้องให้หน่อย เดี๋ยวต้องให้

ต้องเอาสิคุณต้องรีบให้เพราะเดี๋ยวคุณจะไม่อยู่ในโลกนี้แล้ว

แน่นอนตรุษจีนวันนี้เป็นวันไหว้

ขอบคุณ ขอบคุณคุณนิดขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณคุณผู้ชมด้วย ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ

ลูกกัญชัยเลยอะได้ปุ๊บเปิดซองปั๊บเลยอะ อย่าเปิดอย่าเปิดเก็บไว้ก่อนอย่าเก็บไว้นี่เก็บไว้นี่อ้าวโอเคนะฮะ

นะครับอย่างนี้เขาบอกนะฮะชาวไทยเชื้อสายจีนทั่วประเทศ
ออกจับจ่ายหาซื้อของไหว้เจ้าในเทศกาลตรุษจีนเนี่ยนะครับ

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจ ไม่ดี เลย มันไม่ดี
แม่ค้านะฮะโอดนะครับบอกยอดขายซบเซากว่าปีก่อนมากเลยนะฮะ
เหตุเนี่ยนะครับคนประหยัดลดขนาดของไหว้เจ้า

สมมุติขนมถ้วยฟูก็ต้องห้าถ้วย

บรรยากาศซื้อของวัตถุจีนในวันจ่าย
ที่นครยาลามีชาวไทยเชื้อสายจีน
มาจับจ่ายซื้อของเครื่องเส้นไหว้
แล้วก็ส่วนใหญ่จะซื้อเฉพาะสิ่งของที่จำเป็นนะครับ
เนื่องจากปีนี้เนี่ยนะครับมีการปรับราคาขึ้นสูงนะครับ

แล้วก็อาหารทะเลเนี่ยขาดตลาดจริง

เขาว่าอย่างนั้น ถูกต้อง อ้าวเหรอ

ใช่ฮะที่ตลาดใหม่แม่กิมเฮงนะฮะ
ในตลาดที่เทศบาลนครราชศรีมา
ก็มีชาวไทยเชื้อสายจีนมาหาซื้อของเครื่องไหว้ตุ๊จีนกัน

เรียกว่าการจราจรแถวนั้นเนี่ยติดขัดอย่างมาก

ราคาเครื่องเส้นไหว้มีปรับการปรับราคาสูงขึ้น

เออเพราะว่าราคาแพงก็เลยจัดได้แต่ชุดเล็กนะครับ
ส่วนที่ตลาดใต้นะฮะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ก็มีชาวไทยเชื้อสายจีนออกไปจับจ่ายซื้อของเหมือนกันนะครับ
ส่วนใหญ่เลือกซื้ออาหารพวกวัตถุดิบไปไหว้เจ้านะฮะ

บางรายเนี่ยนะครับก็มีการเลือกที่จะเข้าไปซื้อของไหว้

ก็ไม่มีการจัดงานเทศกาลตรุษจีนนะครับ
เนื่องจากยังอยู่ในช่วงของการไว้อาลัยนะครับ

แต่จะมีการอัญเชิญองค์เทพเจ้านะครับ

ที่บริเวณถนนนิพัฒน์อุทิศนะฮะ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า นะครับ

แม้กระทั่งเยาวราชที่ทุกปีจะต้องจัดเป็นยังไง

ชุดปกติเราต้องใส่สีแดงสีอะไรกันใช่ไหมครับ
วันนี้เขาก็เริ่มทำเป็นกี่เผาสีดำกันพอสมควร

ว่าเรายังถวายอะไรกันอยู่ทุกคนเลย

เพราะว่าเป็นการไว้ทุกข์แบบคนจีน

นี่ตั้งแต่ได้อังเปล่าไปนี่นะ

โชว์เลยโชว์

ตอนนี้ถ้าสมมุติคุณไปแถวลาดพร้าวห้าแยกลาดพร้าว

เผื่อเวลารถติดสัก สองสาม ชั่วโมง
อย่างที่บอกว่าโอเคละจะต้องอดทนอีกสักหลายปีเหมือนกัน สองสาม ปี
กว่าทุกอย่างแต่ถ้าสมมุติเสร็จแล้วปุ๊บ
ทุกอย่างรถขนการขนส่งจะสบาย
รถไฟฟ้าใต้ดินหรืออะไรก็ได้จะมา
ก็มีคำถามว่าสรุปแล้วห้าแยกลาดพร้าวปิดหรือเปล่า เออ

พี่วันนี้อย่าไปนะตรงนั้นเขาปิดถนนแล้ว

อะไรมายูเขาก็พูดของเขาแหละภาษาเขา คือหลังจากที่
เขามีการปรับการจราจรบริเวณแยกรัชโยธินเป็นรูปแบบวงเวียนนะฮะแล้ว

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาเนี่ย
ผลปรากฏว่าเขาประเมินว่ายังไงคุณหนุ่มรู้ไหม

ถูกต้องคุณอุ้ยปิดตุดจีนแล้วคุณฉลาดขึ้น
นึกออกไหมคุณไม่ได้ใช้มุกเดิมๆว่ารู้ได้ยังไง
คุณเก่งขึ้นเอาลูกมามีลูกมีหลานแล้วคุณฉลาดขึ้น

เพราะว่าสภาพการจราจรดีขึ้นในระดับหนึ่ง
แต่ยังมีรถสะสมเนื่องจากใช้สัญญาณไฟสี่จังหวะ
ตำรวจแล้วก็ผู้รับเหมาจึงเห็นว่าควรจะปรับสัญญาณไฟเหลือให้สองจังหวะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยห้ามเลี้ยวขวาทุกทิศทางเลย
ไม่ว่าคุณจะมาจากทางไหนก็แล้วแต่ห้ามเลี้ยวขวาทุกทิศทางนะฮะ
โดยรถที่มาจากลาดพร้าวจะเลี้ยวขวาไปทางฝั่งสารอาญาเนี่ย
ให้วิ่งตรงไปกับหน้าหน้าปั๊มเอสโซ
ใกล้ตรงนั้นแถวแยกเสนานิคมอะพี่

คุณจะตรงไปแล้วจะกลับเข้าสารอาญาถูกต้องไหมครับเขาจะ ถูกต้องครับ
ให้ไปกลับรถตรงนั้นแหละอย่างที่บอกกันว่าตรงเสนานิคม
แล้วส่วนรถที่มาจากแยกเกษตรจะเลี้ยวขวาไปวิภาวดีวิภาวดีรังสิตเนี่ย
แล้วก็ให้ไปกลับรถตรงหน้าสารอาญา
สำหรับรถที่มาจากวิภาวดีจะเลี้ยวขวาไปลาดพร้าว
ให้เลี้ยวซ้ายกลับไปที่เสนานิคมเช่นกันพี่
เลี้ยวขวาไปแยกเกษตรเนี่ยให้เลี้ยวซ้ายไปกลับรถหน้ากองปราบ

ไม่ใช่ฮะไม่คนส่งเข้ามาบอกเอ๊ะมดดำหรือว่าเป็น
ฉันทำสีผมใหม่ หมอที่ดูดวงให้ หมอที่ไหนหมอที่ไหนทำ ใคร
แล้วดูปุ๊บก็โอเคชีวิตดีขึ้น

เมื่อก่อนมันไม่ดีตรงไหนเมื่อก่อนก็ไม่เห็นไม่ดีอะไรเลย มันทนทุกข์ทรมาน

ทนทุกข์ทรมานอีก ตากล้องหัวเราะใหญ่นะ ใครหัวเราะ
น้องเอมมี่หรือเปล่าคะหมอดูคนนั้นน้องเอมมี่ โอ๊ยไม่ต้องมาดูฉันที่บ้าน

จะฟังข่าวต่อไหมว่าสรุปแล้ว
ไปนี่กำลังเป็นกระแสแบบว่าฮือฮามากเลยทีเดียว
นั่นก็คือเรื่องของการประชันความงามกัน
ซึ่งเกิดขึ้นไปเมื่อวานนี้แล้ว
เมื่อรอบที่แล้วเนี่ยนะคะ
ทั้งนี้เขาจัดที่กรุงมณีลาประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ
ซึ่งก็เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบหก มกราคมนะคะ

ก็จะมีทั้งหมดเนี่ยแปดสิบหก ประเทศด้วยกันนะฮะที่
เริ่มใส่ชุดว่ายน้ำนะฮะประชันโฉมกัน

หลังจากนั้นก็ใส่ชุดราตรี
แล้วก็ตอนประมาณสักสามทุ่มครึ่ง

ซึ่งต่างคนก็ต่างมีเอกลักษณ์มีไอเดีย
ออกมาประชันกันอย่างอลังการมากเลยทีเดียว

หุ่นนางเป็นนางแบบมาก่อนป่ะแองจี้

ครุฑครุฑครุฑของเราอย่างนี้นะคะ

แล้วก็ของอเมริกาก็เป็นในชุดของอัศวิน
แต่ออก โทนสีเงินเงิน ครับ
ซึ่งก็เท่มากเลย นี่นะเป็นเหมือนแบบเทพเจ้าสายฟ้า
อะไรอย่างเงี้ย สวีเดนก็ไม่เลวนะคะ ก็เป็นแบบชุดราตรีเรียบง่ายแต่มีม้าแผ่นใหญ่

แต่มีอะไรมี prop ทุกคนจะต้องมี prop ใหญ่หมด

แต่ว่าอันที่เด็ดมากแล้วก็ชอบมากเลย

สนุกมากนางเอามาทั้งโรงละครเลยทีเดียว
เชียวเรามี เดี๋ยวไปดูไปดูหน่อยครับ

ก็เป็นตุ๊กตาประจำชาติของเขา นางก็ลำนะ

ข้างบนก็เหมือนกับมีคนเชิดนางอยู่

และเสร็จแล้วนะยะพอจบแล้วนะยะนางก็ใส่ไป

สวยเนาะ นี่แล้วก็ต้องขอบอกงี้ของไทยเราก็สวยมากๆเลยนะฮะในชุดไทยเนี่ย สวยไหม
ที่เรียกได้ว่าปักแบบว่าเพชรพลอยเลื่อมระยิบระยับประมาณสักสามแสนเมตรได้
ซึ่งเราต้องขอบอกอย่างนี้ว่าเมื่อเราดูความงามนี่
เพชรสามแสนเม็ดเลยใช่ไหม หนักมากด้วย สามแสนเม็ด
หนักมากแต่นางก็เดินแบบนิ่งมากอะ
ถามนางคือนางมาทำเสื้อผ้าคอนเสิร์ตที่บริษัทเอไทม์บ่อย
ถามว่าเนี่ยชุดนี้ทั้งหมดแล้วอะ ถ้าสมมุติจะต้องทำให้อีกอะนางคิดเท่าไหร่
บอกมดดำให้เอาเงินมาวางให้นางตอนนี้ล้านหนึ่งใครก็ไม่ทำใคร
เขาไม่ไหวคนที่ทำเสื้อ คนที่ทำใช่ไหม
นางบอกให้ให้ล้านหนึ่งก็ไม่ทำเพราะว่านางเกณฑ์กระเทยทั่วประเทศมาปักกันแบบ
ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยวันที่สามสิบนี้ก็จะเป็นการตัดสินแล้วนะ
คนไทยมีโอกาสไหม
นี่อยากให้ดูอะไรอันหนึ่งได้ไหม อยู่ เออ
อยู่ก็มาจากไหนก็ไม่รู้นะซึ่งอยู่ก็เงียบครึมเงียบครึมนะ
แล้วแบบแอบมาก็มาปรากฏในวันนั้นขึ้นมาให้เห็นเลย
ให้คุณผู้ชมดูฉันเองฉันยังตกใจเลย
ใจอะไร นี่คือประเทศอะไร

แล้วดูนะโทษเดี๋ยวนะ
ผมเห็นรูปกล้ามผู้ชายอยู่นะฮะเมื่อกี้เนี้ย อีอีอีแรด อะแล้วดูหน้า นี่ นางหลวยใช่ไหม โอ้ นี่
นี่สวยจริงว่ะอันนี้สวยเลยว่ะ
นี่คือฝรั่งเศสเรามัวแต่ไปกลัวอะไรอยู่
มัวแต่ไปคิดว่าแบบเราแบบว่าใช่เลยใช่เลย

แม่เมย์ลงไอจีมายูด้วยดูดิ

แม่เมย์นี่เขาบอกว่าดูมายูข่าวใส่ไข่ตอนนี้เลยแม่เมย์เขาลง นี่นะครับ อะโอเค แม่เธอลง
นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเขาบอกว่ามีสาวชุดขาวเนี่ยมาเข้าฝันพระ
ปรากฏว่าไปเดินเดินอยู่ริมกำแพงวัดไปเจอกระดูก

แปลกมากชื่อเดียวนามสกุลเดียวกันเป๊ะเลยเดี๋ยวกลับมาครับ

นี่แนวเต้นลำแล้วจึง

เอาล่ะเป็นเรื่องที่แบบว่าหลายคนใกล้หวยจะออกใกล้จะต้องไปเสี่ยงตัวเลขกันแล้วคุณหนุ่ม

อีกแล้วคุณม้าไม่มีสิทธิ์งวดที่แล้วคุณหมดไปเท่าไหร่
ไม่เคยเลยถูกของญี่ปุ่น
ถูกหกร้อยบาทแล้วก็คุยไปสามปีอะจริง

คือพระสงฆ์องค์หนึ่งอายุห้าสิบปีนะฮะซึ่งพระองค์นี้เนี่ยก็อุปสมบทถวายล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าเนี่ยนะฮะ
เขาฝันก่อนที่เขาจะศึกหรือลาศิกขาบทเนี่ยมีผู้หญิงสวมชุดขาวมาบอกชื่อบอกนามสกุล

ปรากฏว่าเฮ้ยไปเจออย่างที่คุณหนุ่มบอกกันแหละไปเจออัฐิเนี่ย

แล้วพอตื่นขึ้นมาปุ๊บเขาจำได้ว่าชื่อกับนามสกุลในฝันคือชื่ออะไรถูกไหม
ตอนแรกก็อาจจะแบบว่าลืมไปแล้วล่ะแต่ในที่สุดก็เหมือนถ้าเราเคยฝันเคยเป็นไหมแล้วก็เราไปดูว่าตรงที่เกิดเหตุมันจะเป็นยังไง
คือขณะที่เขาจำวัดอยู่ที่วัดอ่างทองวรวิหารนะฮะตำบลบางแก้วอำเภอเมืองอ่างทองเนี่ยเขาบอกเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่เขาจะสึกก่อนที่เขาจะลาสิกขาบทเนี่ย เนี่ยนะ เนี่ยนะ
ฝันว่ามีผู้หญิง หญิงสาวนะพี่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันบอกว่า ชื่อนางสาวประยูน นะฮะวรวรามแต่งกายชุดขาวมาบอกว่าเสียชีวิตไปนานแล้วแล้ว ก็มีอัฐิเนี่ยอยู่บริเวณกำแพงวัดแห่งนี้โดย ไม่ได้บอกอย่างอื่นเลยไม่ได้บอก ข้อมูลอย่างอื่น ครับ อืม ครับฮะ ฮะ นี่ไง
แล้วก็ไม่ทราบว่าวิญญาณที่มาเข้าฝันเนี่ยต้องการจะสื่ออะไร

คือชาวบ้านเนี่ยก็ไปบอกญาติโยมชาวบ้านเขาก็ต้องไปดูหน่อยว่าวันวันเกิดของผู้หญิงคนนี้เป็นยังไง

เขาก็มีพี่คือเดินหลังจากที่เดินทางไปหาอัฐิปรากฏมีอัฐิตรงนี้อยู่ตรงรอบโบสถ์จริง
นะฮะแล้วก็มาเข้าฝันอยู่พบว่าชื่อนางสาวประยูนเนี่ยแหละตรงกับที่เขามาบอกในฝันเลย
คือชาตะเนี่ยยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหนึ่งศูนย์ มรณะ สามสิบเอ็ด มีนาคม สอง

เขาเกิดเนี่ยยี่สิบเอ็ดมีนาคม สองห้าหนึ่งศูนย์ เด็กกว่าคุณหนุ่มกัญชัยอีก ยี่สิบเอ็ดมีนาคม สองห้าหนึ่งศูนย์
เขาตบปากเลยพี่เขาอายุมากกว่า สองห้าหนึ่งศูนย์แต่เขาตายเนี่ยสามสิบเอ็ดมีนาคม
อายุของเขาเนี่ยสามสิบเก้าปีฮะบรรจุเนี่ยวันที่บรรจุเนี่ยวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้า
โดยที่พระองค์นี้บอกไม่เคยพบแล้วก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
แล้วก็พระเขาก็ศึกแล้วเนาะไปทำงานได้ตามปกติ
พร้อมบอกว่าตอนนี้ตั้งแต่ทำบุญไปนอกจากถวายให้กับรัชกาลที่เก้าแล้วเนี่ยนะ
ก็ยังแบบว่าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลส่วนหนึ่งเนี่ยให้กับดวงวิญญาณที่มาเข้าฝันด้วย
แต่คนที่จะไปตีไปตีเป็นเลขอะไร
ก็นี่ไงวันเกิดเขาไงวันเกิดกับอายุเขาไง ฮะอะไรลูก สองหนึ่ง เบอร์อะไรเบอร์อะไร เบอร์อะไร เบอร์อะไรมาอยู่
เบอร์อะไร เบอร์อะไรทำมือสิ เอาอุ้มก่อนแล้วบอกเบอร์นะ โอเค อุ้มอุ้มมา มายู

เอาเบอร์อะไรเอาเบอร์อะไรเอาเลขอะไร เลขอะไร มีสองหนึ่ง สอง สองห้าหนึ่งศูนย์ สามหนึ่ง สองห้าสี่เก้า สามเก้าเอาอะไรมาอยู่ งงงง เยอะไปเยอะไปจำไม่ได้

เขาบอกว่าดาราสาวก็เลยแล้วก็พิธีกรสาวคนหนึ่งเนี่ย
ท้อง อุ้ยพูดเป็นเล่นน่ะ

โอ้ ทำไมจะมาเดือดทำไม
มีสิทธิ์เดือด มดลูกแม้มีก็ใช้อะไรไม่ได้แล้วไม่อยากจะรู้จะเดือดทำไม

จุ๋ยวรัฐยาเพราะมีคนไปเมาส์นางว่า
สรุปแล้วคนคนนั้นน่ะคือนางท้องแล้ว โอ้โฮ
นางขึ้น เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา สนับสนุนโดย All New Innova.
คริสตา คือตอนนั้นมีคนมาเมาส์กันนะคุณไอ้ม้าเนาะ

ถุงยางแตกปุ๊บนางก็เลยท้อง

เขาเนี่ยนะก็คือลงรูป
แต่ว่าไม่ใช่เป็นรูปหน้าชัดหรือเต็มเลย
แต่มันเหมือนเซี่ยวข้างอย่างนี้
นึกออกมาแล้วเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนก็แบบว่าใครเหรอ
นี่ไงมาแล้วค่ะกับเรื่องเมาส์มอย

ได้ข่าวว่านางเอกสาวพาดท้องแต่นางเอกคนนี้

นางเลยลงไอจีนางเองเลย

แต่เอารูปจุ๋ยมาประกอบข่าวนี้คืออะไร
นางโกรธ เออ โอ้ โอ้เสียใจโอ้โอ้โอ้ ไม่ใช่ เดือดเดือดเขา รักรักพุทธไง สรุปยังไง

เอารูปอันเนี้ยไปลงในไอจีเขาแล้วก็บอกไปอย่างนี้ว่าไม่จุ๋ยไม่ได้ท้องนะคุณทำอย่างนี้คุณเสียจรรยาบรรณมากเลยใครจะมารับผิดชอบในเรื่องการแบบนี้คุณทำอย่างนี้ได้ยังไง แล้วเวลาลงมาในไอจีทุกคนก็จะไปให้กำลังใจจุ๋ยแล้วก็แม้กระทั่งเนี่ยแฟน เออเออเออเออเออ
เขาเนี่ยดีเจพุทธเนี่ยก็มาให้กำลังใจเหมือนเมื่อกี้ที่อ่านไปให้ฟังแล้ว ดังนั้นเนี่ยออกมาก็ร้อนเนื้อร้อนตัวว่าฉันไม่ได้ท้อง อืมไม่แต่พูดถึงอย่างหนึ่งนะพี่อันนี้พูดตรงนะว่าคือพอเขาไอจีเอาไปลงหรืออะไรไปลงไอจีอย่างเงี้ยแล้วไป เอารูปเขามาลงเนี่ยมัน ก็เป็นการเจาะจงถึงแม้คุณจะไม่ได้เอ่ยชื่อว่าเป็นใครเนี่ย แต่ก็มีมีเป็นจุ๋ยไงอ่า อ่า ฟ้องได้ ไม่แต่มีหลายคนนะดูดี ๆมีหลายคน
จารย์เนี่ยอาจจะเป็นจิอัชราพันธ์ก็ได้ นี่แต่ฉันอยากจะเล่า เรื่องนี้ ฉัน ดีใจนะถ้า เพื่อนสาวฉันท้องฉันดีใจ มากฮะ เงียบ อันนี้ เด็ดกว่ามีเรื่องต้องให้เมาส์กันอีกแล้วสำหรับพระรองหน้าไทยอักษรย่อบอใบไม้ อะไร
ที่พอดังแล้วลืมตัวลืมติงนะฮะทำตัวลืมกำพืชเอ๊ะทำไมว่าหนุ่มกัญชัย
ไม่ใช่นะโด่งดังจากการเล่นละครก็เหมือนคุณถ่ายแบบ
แถมยังเป็นขวัญใจของบรรดาเก้งกวางชาวสีม่วงอีกด้วย
แต่ที่ไหนได้เพิ่งมาทราบเหมือนกันว่ายายพระเอกหน้าไทยคนนี้ก็มีรสนิยมคุณ
ชอบเล่นผัดไทย ชอบเล่นผัดไทย และใส่ใจประตูหลังซะเหลือเกิน ผัดไทยอะไร
งานล่ามาแรงล่าสุดมีเรื่องเมาส์ว่าพระรองหน้าไทยคนนี้แอบไปทะลวงรูสวาท
โอ้โห มันคืออะไร รูสวัสดปาดสามี คนสนิทไฮโซดัง คนอื่นเขา
งานนี้ทำเอาคุณพี่ไฮโซถึงกับเดือดลุกเป็นไฟ
เพราะก่อนหน้านี้มีการออกใบเตือนแล้วว่าถ้าไม่ไหวไปเล่นจ้ำจี้กันแบบลับ
นะห้าทุ่มตรงนะครับ คุณต้องเตรียมเป็นเอ่อหม้อข้าวอันใหม่นะครับรวม
ตรุษจีนนี้ขอให้ทุกคนรวยรวยรวยมีแต่สิ่งดีๆนะฮะ
น่าเด็ดสุดเลยแหมอยากละเอียดกว่านี้

ฉันรู้